ท่านผู้ชมครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านของคุณบุ๋มปนัดดา
พิธีกรดาราชื่อดังอดีตนางสาวไทยนะครับ

มีผู้ชายคนหนึ่งบุกมาถึงหน้าบ้าน

คือลักษณะมาพูดเหมือนกับบอกว่าเขานี่แหละคือแฟนของคุณบุ๋ม
คือคุณบุ๋มเขามีแฟนนะฮะ ที่บ้านเนี่ยต้องออกมาโอ้โหเคลียร์กันวุ่นวายนะครับไปดูนะฮะ ค่ะ เครื่องสำอางมันบอกว่ามันเป็นแฟนอยู่ มันบอกว่ามันเป็นแฟนอยู่ เขาก็รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองมันบอกว่าเป็นแฟนอยู่ เขาก็เขาเขาก็ผมรู้จักกันดีทั่วบ้านทั่วเมือง เออเออเออเออเขาถืออะไรอยู่ป่ะเห็นป่ะ มือซ้ายเขาถืออะไรอยู่ป่ะ
นี่ฮะ เดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่หน้าบ้าน
กลางดึกคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ

คุณบุ๋มเนี่ยพอเห็นภาพนี้นะฮะ
โอ้โหเมื่อวานทำงานมาแบบหลายที่

เรื่องด่วนอะไรหรือเปล่าพอมาถึงเนี่ยเอ้า
จะเจอคุณบุ๋มให้ได้เนี่ยคุณบุ๋มไลฟ์
บอกว่าผู้ชายคนนี้เขาบอกเขาชื่อแป๊ะนะขายเครื่องสำอางอ้างว่าเป็นแฟนบุ๋ม
บอกคนเขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมือง ว่าคุณแป๊ะเนี่ยคือแฟนบุ๋มนะ ค่ะ
ขับรถกระบะมาหน้าบ้านกระบะคันนั้นน่ะนะตอนเที่ยงคืนเมื่อคืนนะครับจะเข้าบ้านให้ได้
โวยวายบอกว่าบุ๋มไปทำกับเขาอย่างนี้ได้ยังไง นี่ฮะสุดท้ายคุณบุ๋มก็บอกต้องขอบคุณหนึ่ง
แล้วก็สอนอบางเขนนะครับที่เข้ามาช่วยดูแลระงับเหตุอย่างรวดเร็วนะ
คุยอยู่ครึ่งชั่วโมงกว่าที่คนคนนี้จะยอมไปนะครับนี่ฮะวันนี้คุณบุ๋มเนี่ย
ที่ตำรวจมาเห็นไหม ค่ะนะครับ วันนี้เราไปเจอคุณบุ๋มปนัดดาพอดีนะครับ
เพราะว่าช่วงสายสายวันนี้ต้องไปสอนอบางเขนอยู่แล้วในคดีที่ต้องไปเป็นพยานให้กับคุณจักรจันทร์
ในคดีของคุณจักรจันทร์กับอดีตผู้จัดการส่วนตัวเรื่องโลกสองใบอะไรพวกนี้นะครับ
คุณบุ๋มบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าน่ากลัวที่สุด เคยถูกคนบุกมาถึงหน้าบ้านแบบนี้มาแล้วเมื่อปีก่อนนะ
แล้วก็เคยมีผู้ชายบุกไปหาที่สตูดิโอมาแล้วนะบอกจะเอาเงินสิบล้านไปสู่ขอแต่คนละคนกัน
เมื่อคืนนี้เป็นผู้ชายอีกคนนึงชื่อแป๊ะเขาออกเขาเขาชื่อแป๊ะเขาบอกอย่างนี้นะฮะ
ก็เลยต้องเรียกตำรวจเนี่ยมาช่วยระงับเหตุให้นะครับเดี๋ยวฟังคุณบุ๋มนะฮะ
กลัวค่ะบอกเลยว่ากลัวเที่ยงคืนนะคะก็จู่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งมากดออดแบบรัวเลยค่ะ
รัวแบบจนน้องหมาที่บ้านเห่ากันกระหน่ำเลยคุณแม่ก็ต้องตื่นมาเปิดไม่รู้
แต่ดูก็พูดจาไม่ปกติเท่าไหร่หรอกถึงกระดาษแบบถ้าเกิดคุณหมูไม่ลงมานะ
เดี๋ยวผมจุดทูปห้าร้อยดอกเชิญคุณบุ๋มลงมาแล้วเนี่ย
ถ้ามาถึงขนาดหน้าบ้านเนี่ยก็อันนี้รุนแรงสุดแล้วตั้งแต่เคยเจอ
หน้าบ้านแล้วอะครับ เป็นห่วงมากอะเพราะว่าบ้านพี่จะมีแต่ผู้หญิงเนาะ
แล้วก็แล้วก็ บางวันพี่ก็ไม่ได้อยู่บ้าน นี่ฮะก็แฟนของคุณบุ๋มเนี่ย
คุณก๊อตเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ต้องลงบันทึกประจำวันไว้
แล้วก็ต้องดำเนินคดีกับคนที่บุกรุกมาเลยนะฮะแม้ว่าจะมาที่หน้าบ้าน
ไม่ได้เข้าไปในตัวบ้านเนี่ยล่าสุดเราถามไปยังสอนอบังเขนเจ้าของคดีนะครับ
เพราะว่าคุณบุ๋มก็กังวลอยู่เนื่องจากผู้ชายในคลิปที่หน้าบ้านเมื่อคืนนี้ก่อนจะไปเนี่ย
แม้ตำรวจมาแล้วจะยอมไปเนี่ย ค่ะ แต่ขู่เอาไว้บอกเดี๋ยวคืนนี้ผมจะกลับมาอีก
นี่เขาก็กลัวกันสินะฮะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้จะส่งสายตรวจ
จะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจราบ้านของคุณบุ๋มนะฮะ ตอนนี้ได้ข้อมูลได้ชื่อได้ที่อยู่ได้
ทะเบียนรถได้หลักฐานต่างของผู้ชายคนนี้เรียบร้อยแล้วแล้วคุณบุ๋มเขาแจ้งความเป็นคดีเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะออกหมายเรียกมาภายในสัปดาห์นี้นะครับ
แล้วถ้าคืนนี้คนร้ายเนี่ยย้อนมาอีกเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวดำเนินการให้ทันที
เพราะถือว่าตักเตือนไปแล้วแต่ว่าเจ้าของบ้านเขาแจ้งความด้วย
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมีคดีนะฮะ เอาเผื่อใครรู้จัก
เป็นญาติพี่น้องใครนะฮะ จะได้ไปดูกันว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น นะ ค่ะ